นาธนุถนอมเหมือนเจ้าหญิงในวงการเลย

แต่ว่าทีนี้มีบางคนไงไปโยงเรื่องค่ะ
ว่าไปแอบจิกกัดนะคะนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกาเปล่า
ยังคงอีรุงตุงนังกับประเด็นดราม่า
ระหว่างดีไซเนอร์ชื่อดังหมูพลพัฒน์เจ้าของห้องเสื้ออาซาว่า
ที่ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์
ถึงความประทับใจที่เคยได้ร่วมงานกับนางเอกระดับแม่เหล็กหลายต่อหลายคน
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของคุณแม่คนสวยแอฟทักษะออน
ดีไซเนอร์คนดังกล่าวชื่นชม
ในแง่มุมที่เธอเป็นคนละเมียดละมัยน่าธนุถนอม
เปรียบประดุจเจ้าหญิงของวงการบันเทิง
ทำให้ถูกชาวเน็ตจับมาโยงกับปมดราม่าสตอเบอรี่สามลูก

ว่าเป็นการแอบจิกกัดแบบเนียนหรือเปล่า
ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่มีวี่แววว่าจะยอมเปิดปากถึงประเด็นนี้

โดยยอมรับว่าตลอดระยะเวลาที่ได้ร่วมงานกับหมูพลพัฒน์

สำหรับเธอเองไม่ได้รู้จักกับสาวใหม่และไม่เคยร่วมงานกัน
ไม่อยากให้จับโยงไปเกี่ยวกับประเด็นดราม่า
และส่วนตัวสามารถร่วมงานได้กับทุกคน
ซึ่งก็พยายามรักษามาตรฐานในการทำงาน
พร้อมทั้งพัฒนาฝีมือให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ
ถึงจะโพสต์หรือไม่โพสต์
แอฟก็ขอบคุณพี่หมูตลอดมาอยู่แล้วค่ะ
ที่พี่หมูตลอดมาให้ความให้ความรักให้ความเมตตา
แล้วก็ให้ความช่วยเหลืออะไรหลายอย่างมาตลอดนะคะ
ถ้าเขาชมก็อย่าดราม่าเลยเขาชม
หลายคนก็โยงไปโยงว่าไปแบบใหม่ดาวิกา
ไม่น่าจะเกี่ยวค่ะคนละ
คนละแบบคนละหมายถึงว่าคนละรุ่นกันแล้วอะค่ะ
ไม่เคยได้แบบว่าร่วมงานกันหรืออะไรค่ะ
ก็เจอกันตามงานน้องก็น่ารักค่ะ
แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้แบบรู้จักกันส่วนตัวหรือว่าร่วมงานอะไรกันเลย

ตอนนี้คือคุณแม่ก็อยากทำงานแต่ว่าติดปัญหาที่ติดลูกอยู่

ก็ยังมีแซวพี่หมูว่าของแอฟแอฟก็คิดว่า
โอเคคือในแง่ที่ชมก็ขอบคุณมากค่ะ
จริงแล้วเราก็ยังมีแบบตัวอย่างที่ดีให้เรา
เราก็ยังมีสิ่งที่ต้องพัฒนาอีกค่ะ